เราไปปักหลักอยู่ที่บริเวณของบ้านพักสี่หลัง
ตะบนสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
เพื่อไปดูว่าทำไมถึงเกิดไฟไหม้ปริศนา
เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็หลายจุดด้วยกันนะครับ
วันนี้วันที่สองเราเจอไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาถึงสองครั้งในบ้านสองหลังนะครับ
แต่ว่าที่สุดแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทันทีที่เหตุไฟไหม้เกิดขึ้น
ชาวบ้านใกล้เคียงเจ้าหน้าที่รวมทั้งสื่อมวลชนหลายสำนัก
ต่างวิ่งตรงเข้าไปที่บ้านของนางภาพิมลสรรพศรี
เจ้าของบ้านหลังที่สามด้วยความกลหน
หลังทุกคนได้ยินเสียงเจ้าของบ้านร้องเรียกว่าเกิดไฟไหม้แล้ว
นาทีนั้นทุกคนต่างเห็นภาพเปลวไฟที่กำลังโหมลุกไหม้กองเสื้อผ้า
และกระเป๋ามุมหนึ่งของบ้าน
เวลาผ่านไปประมาณ สี่สิบห้า นาที
ขณะนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาเศษ
เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง
สร้างความชุลมุนให้กับทุกคนในพื้นที่

บนเตียงไม้ที่อยู่บริเวณข้างบ้าน
หลังที่สี่อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครได้ทันตั้งตัวทำเอาทุกคน
สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลจังหวัดเข้าตรวจสอบทุกจุดที่เกิดไฟไหม้
แต่ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าแท้จริงแล้วเกิดจากสาเหตุใด
เช่นเดียวกับนายวิทยามีนิสัยผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาล
เขตเก้าระบุว่าการตรวจจุดบ่อบาดาลและน้ำที่สุ่มตรวจ
ก็ยังไม่พบสารที่ทำให้เกิดไฟไหม้
ซึ่งคงต้องรอการตรวจหาสารในอากาศอีกทางหนึ่งด้วย
จึงจะช่วยให้ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้

เรื่องหนึ่งก็คือธาตุที่เป็นของแข็ง

และสามก็อากาศ
ตัวแล้วก็เอามาวิเคราะห์รวมกันว่า

ตอนนี้ผมยืนยันนะว่ายังไม่มีการสรุปว่า
สาเหตุเนี่ยเป็นจากสาเหตุใด

ทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
กับการติดไฟเองของวัสดุบริเวณนี้
แม้ว่าจะยังไม่ทราบต้นเหตุของเปลวไฟปริศนาที่เกิดขึ้น
นายเสถียรสังกธรรมเจ้าของบ้าน
รวมทั้งผู้เสียหายบ้านใกล้เคียง
ก็ยังคงเฝ้าระวังเหตุไฟไหม้ปริศนาอย่างต่อเนื่อง
เพราะไม่ไว้วางใจว่ามันจะหมดไป

จะเร่งพิสูจน์หาสาเหตุเรื่องนี้ให้ได้ในเร็ววัน
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน